ก็สืบเรื่องมาจากเรื่องของกรณีการร้องเรียนนะครับ
ให้มีการปลดป้ายมนุษย์กินคน
ที่พิพิธภัณฑ์โรงพยาบาลสิริราช
ที่เขามีการจัดแสดงร่างของซีอุยเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเขาได้มีการปลดป้ายนี้ออกแล้วนะครับ
ซึ่งล่าสุดนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากที่มีการเรียกร้องให้คืนความเป็นธรรมแก่นายซีอุย

แล้วก็ถูกตราหน้าว่าเป็นมนุษย์กินคนนั้นนะครับ
ทางสิริราชตอนนี้ได้ปลดป้ายคำว่ามนุษย์กินคนออกไปแล้ว
ก็จะเหลือเพียงป้ายชื่อซีอุยเท่านั้นนะครับ
และสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือการจัดทำบอร์ด
ให้ความรู้ทางนิติวิทยาศาสตร์ในคดีดังกล่าว
เพราะว่าเป็นคดีที่สำคัญเป็นคดีที่น่าศึกษาและน่าสนใจ
ว่าเป็นคดีที่มีที่มาอย่างไกลนะครับ
ตลอดจนเรื่องของคำพิพากษาต่าง
เพื่อให้เป็นแหล่งให้ข้อมูลแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
แล้วก็มาเยี่ยมชมร่างของซีอุยนะครับ
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าสำหรับร่างของซีอุยนั้น
ยังไม่ได้มีการพิจารณาตัดสินว่าจะเผาหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่เรียนว่าตลอดระยะเวลาที่สิริราชได้รับอนุญาต
ให้นำร่างของซีอุยมาจัดให้ความรู้นั้น
ทางสิริราชพยาบาลเองก็ให้เกียรติแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี
ในฐานะของอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับ
ส่วนตัวแล้วร่างทุกร่างชิ้นส่วนอวัยวะทุกชิ้นที่ได้รับมา
ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ที่มีคุณอุปการณ์กับทางการแพทย์นะครับ
รวมถึงร่างซีอุยก็มีคุณอุปการณ์อย่างยิ่งทางด้านนิติวิทยาศาสตร์
และที่ผ่านมาในทุกปีประมาณตุลาคม
สิริราชได้จัดให้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล

อย่างไรก็ตามตลอดระยะเวลาในการดูแลรักษาร่างซีอุยนั้น
ยังไม่ปรากฏว่ามีญาติมาติดต่อ
เพื่อดำเนินการใดกับร่างดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ
ทางด้านของผู้ที่เรียกร้องนะครับ
ก็คือนายฟาโบรจักรพัทรานนท์อายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้เรียกร้องแล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนร่วมลงชื่อ
คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย
ด้วยการให้นำร่างไปชาปนกิจงดการจัดแสดง
แล้วก็งดใช้คำว่ามนุษย์กินคนนะครับ
โดยมีการเรียกร้องผ่านทางเว็บไซต์

เรื่องที่สิริราชพยาบาลยอมปลดป้ายออก
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ในสิริราชเห็นความตั้งใจ
เอาป้ายมนุษย์กินคนออกก็เหลือแต่ป้ายชื่อซีอุย
แต่ในเนื้อหาการจัดแสดงบอร์ด
ควรจะนำเสนอข้อมูลอีกด้านด้วยในเรื่องของคดีนะครับ
โดยเฉพาะข้อมูลข้อคอรหาที่ว่าซีอุยเป็นแพ้
เพื่อให้ผู้มาชมได้พิจารณาและตัดสินด้วยตนเอง
พร้อมเรียกร้องไปทางสิริราชนะครับว่าควรทำการชาปนกิจร่างของซีอุย
แล้วก็ทำหุ่นขี้พึ่งขึ้นมาแทนน่าจะดีที่สุด
เพื่อให้ดวงวิญญาณของซีอุยนั้นไปสู่สุขติ
คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุยอย่างแท้จริงนะครับ